คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เขาบอกว่าเห็นใจพี่ตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่
แต่ปรากฏว่ามีรถทะลุเข้าด่านเลยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
นี่ฮะตำรวจหงายสิครับงานนี้ระบาดเจ็บเลยนะฮะ
แล้วก็เขียนไว้ในคลิปบอกว่าระหว่างสกัดรถต้องสงสัย
ตัวเองหงายตีรังกาเลยแบบนี้นะครับ
นำคลิปที่บันทึกจากกล้องติดตัวตำรวจจราจรนายหนึ่งมาโพสต์ไว้
บุข้อความว่าเป็นคนตีรังกาเก่งโอ้โหยังโพสต์ไว้แบบขำหน่อยนะ
คลิปนี้เป็นภาพเหตุการณ์ระหว่างที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่าน
สกัดรถต้องสงสัยบนถนนแห่งหนึ่งนะครับ
จู่ก็มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันมากันสองคน
มีชายหนึ่งคนเป็นคนขี่ส่วนชายอีกคนที่เป็นคนซ้อน
ทั้งคู่ไม่สวมหมวกกันน็อกขี่มาด้วยความเร็ว
ไม่ฟังเสียงเรียกตรวจของตำรวจนายนี้ที่เรียกให้จอดเลย
ปรากฏขี่ฝ่าไปก็เลยเฉียวไงคุณ

ใช่เพราะเบียดกับรถตู้ใช่ไหม

ก็เลยได้รับบาดเจ็บบริเวณมือเป็นแผลถลอกเนื่องจากหกล้ม
แล้วก็ข้อพับตรงต้นแขนเขียวช้ำไปหมดเลยนะครับ
หลังคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปมีการแสดงความคิดเห็น

บอกว่าโอ้โหตำรวจทำหน้าที่แบบนี้ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะครับ
ก็เห็นใจตำรวจแม้ว่าที่ผ่านมา
ถ้ามีคลิปอะไรเกี่ยวกับตำรวจคนก็จะไปตำหนิตำรวจ

ส่วนรถจักรยานยนต์ผู้ก่อเหตุจากคลิปค่อนข้างเห็นหน้า

แล้วก็รู้ว่าตัวเองไปเฉียวจนตำรวจเขาบาดเจ็บแบบนี้นะครับ

ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ติดตามตัวมาดำเนินคดีในภายหลังนี่